คุณผู้ชมดูความคืบหน้าค่ะกรณีนักเรียนชั้นมสองนะคะ
ที่ตกลงไปในท่อระบายน้ำแล้วก็ศูนย์หาย ครับ
ที่จังหวัดนครราชสีมาล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ พบร่างของเด็กนะคะ
หลังจากค้นหาอยู่ยี่สิบแปดชั่วโมงคนในครอบครัวเนี่ยร้องไห้
โดยเฉพาะคุณแม่คุณแม่เนี่ยเป็นลมไปเลยค่ะ
นี่นะคะคือภาพของความสูญเสียค่ะเมื่อทางครอบครัวรู้นะคะ ว่า

เนี่ยจมน้ำเสียชีวิตแล้วก็เจอร่างแล้วเขาก็ร้องไห้กันแม่นี่เป็นลมล้มพับแบบนี้
พ่อก็พยายามจะฝ่าวงล้อมไปดูศพลูกชาย

เหตุการณ์นี้นะคะก็คือที่บริเวณฝ่ายน้ำล้น ในพื้นที่หมู่สองอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
น้องต่อนะคะอายุสิบสี่ เล่นน้ำกับเพื่อนๆ สี่ห้า คนนะคะแล้วก็จมน้ำสูญหายไป สิบโมงเมื่อวาน
ก่อนเกิดเหตุน้องต่อกับเพื่อนๆก็ชวนกันเล่นน้ำที่ด้านหน้าฝ่ายนะคะ
ตอนที่น้องต่อกำลังกระโดดน้ำเล่นกันอยู่เนี่ย เพื่อนๆถูกกระแสน้ำไหลแรงพัดเอาร่างไปแล้วร่างของน้องต่อเนี่ยก็ลอยไป
ไปที่หน้าท่อระบายน้ำแล้วร่างของน้องอะค่ะถูกกระแสน้ำดูดเข้าไปในท่อ ต่อหน้าต่อตาเพื่อนนะคะ
เพื่อนเห็นชาวบ้านเห็นแต่ช่วยเอาไว้ไม่ทันจริงเพราะว่ากระแสน้ำมันแรงแล้วแบบที่หน้าท่อมันดูดไปเลยไม่มีใครช่วยได้ทัน
ก็ค้นหากันค่ะแต่กระแสน้ำเชี่ยวมากคุณผู้ชมหากันตั้งแต่เมื่อวาน
ญาติของน้องต่อก็เชิญร่างทรงนุ่งขาวห่มขาวมาประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณ
เปิดทางขอให้เจอร่างน้องต่อ คาดว่าร่างน้องต่อน่าจะไปติดอยู่กับกิ่งไม้หรือพุ่มไม้หลังฝายน้ำล้นบ้านพลสงคราม
เพราะว่าฝ่ายน้ำล้นเนี่ยยาวหลายกิโลค่ะ ร่างของน้องอาจจะไหลไปตามกระแสน้ำ
ออกไปจากจุดที่จมน้ำน่าจะไปไกล ช่วงสายวันนี้ เจ้าหน้าที่ยี่สิบกว่าคนนะคะ
ก็ไปตัดกิ่งไม้ในฝ่ายน้ำล้นบ้านพลสงครามเปิดทางให้น้ำไหลเพื่อที่จะเร่งค้นหาร่างของน้อง
ค้นหากันต่อเนื่องเลยค่ะ เกือบ ยี่สิบแปด ชั่วโมงยังไม่เจอ
น้ำแรง ระดับน้ำสูง เจ้าหน้าที่ก็ทำได้ก็แค่กำจัดวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำ
ครับก็ตั้งใจว่าเอาออกน้ำจะได้ไหลร่างของน้องต่อจะได้ลอยขึ้นมา
จุดเกิดเหตุเป็นฝ่ายน้ำล้นกว้างหกเมตรลึกห้าเมตรท่อระบายน้ำขนาดความกว้างหนึ่งเมตรยาวสามเมตรค่ะ
นี่นะคะก็พยายามค้นหากันคุณย่าของน้องต่อจุดธูปขอขมา
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางบริเวณฝ่ายก็บอกกล่าวเจ้าที่ลักษณะแบบนี้ว่าอยากจะให้เจอร่างของน้อง
นี่นะคะคุณย่าบอกเสียใจมากคือคุณผู้ชมจุดทูปแป๊บเดียวค่ะ
เจ้าหน้าที่กู่ภัยจิตอาสาเขาก็ใช้เรือท้องแบนติดเครื่องยนต์ค้นหาอีกรอบ
หลังจากนี้คุณย่าจุดทูปแบบนี้ แป๊บเดียวเจอเลยนะคะ
ร่างของน้องลอยมาติดอยู่กับกิ่งไม้ห่างจากจุดที่น้องจมน้ำไปสักประมาณสองร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างของน้องพากลับเข้าฝั่ง ค้นหาอยู่ ยี่สิบแปด ชั่วโมงกว่าค่ะ ครับ